ต่อไปนี้นะคะต้องบอกว่าอวสารนักถ้ำมองค่ะ

แล้วก็ไปยืนส่องหน้าห้องเลยคุณผู้ชม

ยืนส่องอยู่นานสองนานนะคะ
หันกลับมาอีกทีเข้านี่เลยจ้ะ

โอ้โหโดนทั้งต่อยโดนทั้งเตะผัว

เดินกลับมาเห็นเอาคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน
รถผ่านถือกรรไกรเสียบผมเลยกลับไปทำ โอ้โห เอาเอาซะเซเลยอะ

ดอกแรกดอกที่สอง

ถึงมีการเซแบบเซหน้าเซหลังนิดนึง
ก่อนที่ตัวเองจะเดินกลับเข้าไปห้องที่อยู่ด้านริมบันได
นี่คือผู้ชายคนนี้นะคะ
เขาเดินมาแล้วก็มาส่องห้องห้องหนึ่ง
ยืนส่องอยู่นานสองนานสามนานสี่นานเลยค่ะ

แล้วขณะเดียวกันนายนัทธพงศ์
ผู้ชายที่เป็นคนเตะเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
เขาเดินกลับมาเห็นพอดีเขาก็ถามว่า
เฮ้ย มองอะไรอะ ยืนทำอะไร
มามองเมียตู้ทำไม

เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิด

จะผิดได้ยังไงก็ยืนมองอยู่นานแล้วว่ามาแอบมองเมียเขาอะ
สุดท้ายนักถ้ำมองคนนี้ก็โดนเข้าไปประมาณสี่ดอกอะค่ะ
ก่อนที่จะเดินโซซัดโซเซกลับเข้าห้องไป
คลิปนี้ชาวเน็ตเข้าไปดูกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น ครั้งแล้วนะ

มันเป็นปัญหาหลักเป็นภัยสังคมที่มันเกิดขึ้น
กับคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่าเลย
แต่อีกกระแสหนึ่งค่ะก็มีคอมเมนต์มาบอกว่า
พี่เขายืนหยัดอยู่ได้ยังไงโดนเขาไปหนักขนาดนั้น
ดอกแรกเข้าก้านคอนะคุณ

นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม

นี่ยืนนิ่งอะเห็นไหม แข็งแรงมาก

ดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปล้มพับเลยจ้ะ
ล้มพับเลยนะฮะอ้าวก็อย่าไปถ้ำมองใครแล้วกันเนอะ